สวัสดีค่ะ พบกับมินนี่นัทชาในรู้ก่อนร้อนหนาวค่ะ
ดีก็คือพายุลูกนี้เนี่ยจะนำลมหนาวเนี่ยเข้ามานะคะ
ทำให้ลมหนาวแผ่ลงมาจนถึงภาคใต้ตอนบนค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือและก็ภาคอีสาน
ในระยะนี้สภาพอากาศยังคงหนาวเย็นต่อเนื่องอุณหภูมิ
ลดลงอีก สองถึงสี่ องศาค่ะ
มีฝนเล็กน้อยยอดดอยยอดภูอากาศหนาวจัด

อุณหภูมิต่ำสุด สองถึงสิบสอง องศา
เตือนนะคะอีกครั้งเลยการดื่มแอลกอฮอล์
ไม่ช่วยให้ร่างกายอบอุ่นแต่อย่างใดค่ะ
ในขณะเดียวกันภาคกลางและภาคตะวันออก
อากาศเย็นถึงหนาวมีลมแรงค่ะ
อุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศา
อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบอยู่ที่ สิบห้า องศา

ในขณะเดียวกันภาคใต้สัปดาห์หน้า

ตกร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่

จุดที่มีฝนนะคะคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตร
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล

อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบอยู่ที่ สิบเก้า องศาค่ะ
คุณผู้ชมคะในระยะนี้เทศกาลคริสต์มาส